ดูกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมรถเก๋งเจอกับฝูงควาย
พอรถเก๋งพุ่งชนฝูงควายกลางดึกเนี่ยรถจะเป็นยังไงคนจะเป็นยังไง
ควายจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันหน่อยค่ะเมื่อคืนเลย
เกิดประมาณสักตีหนึ่ง ครึ่ง โดยตำรวจสภ.เฮ้ยเมืองนครนายกเนี่ยได้รับแจ้งเหตุนะคะ
บอกว่ามีรถเก๋งชนควายได้รับบาดเจ็บสองตัวจุดที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็คือบริเวณถนนสายประตูน้ำฝั่งขวาหน้าศาลเจ้าบ่อบ่อนกลาง
ที่หมู่สามตำบลท่าช้างอำเภอเมืองนครนายกค่ะ แล้วพอไปถึง
ก็เจอกับสิบเอกปียพงศ์เมืองอำพันธ์อายุสามสิบปีสิบเอกปียพงศ์เนี่ย
คือคนที่ขับรถเก๋งโตโยต้าสีขาวทะเบียนกไก่คควายเก้าศูนย์สามศูนย์นครนายก
เนี่ยนะคะ เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะผมก็กำลังขับรถกลับบ้านอะ
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุมันมืดตีหนึ่งเที่ยงคืนตีหนึ่ง
แล้วก็เลยชนกับฝูงควายที่กำลังเดินข้ามถนนโอ้โห
คุณผู้ชมดูสิหน้ารถนี่ยับเลยนะคะ
แล้วตอนพุ่งชนเนี่ยควายมันก็ตกใจไงมันก็วิ่งกระเจิงหนีไป
แต่มันมีอยู่สองตัวนอนอยู่ด้วยกันเป็นตัวผู้
แล้วเจ็บค่ะเพราะว่าขาหักทั้งสองตัวเลยส่วนรถก็อย่างที่คุณผู้ชม
ถุงลมเนี่ยแอร์แบ็คทำงานเลยนะคะเสียหายทั้งคันส่วนเจ้าตัวคือสิบเอกปิย พงศ์คนขับรถเนี่ยก็มีบาดแผลคือปากแตกเฮ้ย
เพราะว่าตอนชนแรงมันกระแทก
แล้วตรงบริเวณปากมันไปกระแทกกับพวงมาลัยข้างหน้าด้วยนะคะ

แล้วก็มาเจออีกทีกับควายออกไปตรงนี้โขงหนึ่ง
งหนึ่งแล้วก็ชนชนเลย
ไม่คิดชนแล้วก็ควายเดินเดินเดินไปทางนี้ครับ

ใช่แล้วก็ยืนควายข้ามฝั่งถนนมา

ไฟไม่มีแล้วไฟตรงนี้ไม่มี

คร่าวๆประมาณสิบ สิบตัวได้

ควายมันก็ตัวสีดำมองไม่ค่อยเห็นชัด

ชาวบ้านเขาออกมาดูเขาก็ช่วยกันตามหา
ไปรู้ว่าเจ้าของควายคือตาวิกุลสุขสมอายุเจ็ดสิบปี

ควายเป็นของตาเองเลี้ยงเอาไว้สิบห้าตัว
แล้วทุกวันก็จะเอาควายทั้งหมดมากินย่า
แล้วก็เอาเข้าคอกไปตอนหกโมงเย็นของทุกวัน
แล้วตาเองก็ไม่รู้นะว่าเจ้าควายพวกนี้มันหลุดมาตอนไหน
จนตอนกลางคืนนะคะมีคนไปตามตาตา
ตามคุณตาตอนตีสองคุณตามาดูหน่อยซิว่าใช่ควายของตาไหม
พอตามไปดูที่คอกเท่านั้นแหละอ้าวควายหายไปจริงด้วย
ไปแล้วใช่แล้วคุณตาบอกว่าเดี๋ยวตาจะชดใช้ค่าเสียหาย
ให้กับเจ้าของรถก็คือสิบเอกปียพงศ์
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็มีการประสานไปยังปศุสัตว์จังหวัดนครนายก
จะส่งควายทั้งสองตัวที่มันบาดเจ็บเนี่ยที่ขาหักเนี่ยนะเอาไปรักษาต่อไปนะคะ
ขอบคุณคุณลุงคุณตาคนนี้ที่ยอมรับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเจ้าของไม่ค่อยออกมายอมรับ
ไม่อยากเสียเงินจ่ายให้กับรถที่ชนเข้าไป
ก็เนี่ยดูมูลค่าต้องจ่ายกับฝูงควายทั้งหมด